เมื่อวานถือว่าเป็นวันสำคัญกับปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ในการเข้าควบคุมตัวพระชั้นผู้ใหญ่
เมื่อวานนี้ถือว่าจริงก็เป็นข่าวใหญ่
เพราะว่าปฏิบัติการเริ่มขึ้นตั้งแต่หกโมงเช้า
แล้วตลอดทั้งวันใช่แต่ทีนี้ ใช่ค่ะ คือช่วงเช้าเนี่ยเงียบกริ๊บเลย
เพิ่งมามีข่าวช่วงสายหน่อยแล้วก็เกาะติดกันมาตลอดทั้งวันเลย
ใช่ครับหากย้อนกลับไปนะครับคุณผู้ชม

วันที่พันธบรวจโทพงพรพรมเสน่ห์ผู้มนวยการสำนักพุทธ
หอบหลักฐานเอกสารเจ็ดสำนวนแปดแฟ้มสี่พันแผ่น

นั่นก็คือกองบังคับการตำรวจปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับการทุจริตและประพฤติมิชชอบ
เรื่องของกรณีทุจริตเงินทอนวัดล็อต๓
มีสิบวัดเกี่ยวข้องความเสียหายมูลค่าหนึ่งร้อยสี่สิบล้าน
แต่สามวัดที่ถูกจับตามองเพราะเป็นสามวัดใหญ่สามวัดดังในพื้นที่กรุงเทพมนคร
ก็คือ หนึ่ง วัดสะเกด สอง วัดสามพญา และ สาม วัดสัมพันธวงศ์
และผู้ที่ถูกกล่าวหาที่ทางผู้มนวยการสำนักพุทธ
เอาข้อมูลไปแจ้งปปเป็นพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่นะครับ
เป็นถึงระดับเจ้าอาวาสเป็นระดับผู้ช่วยเจ้าอาวาส
และเป็นกรรมการมหาเถระสมาคมด้วย
และเมื่อวานเกิดปฏิบัติการอย่างรวดเร็ว
คุณคิดดูว่าผ่านไปเดือนนิดเกิดปฏิบัติการในการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
เข้าไปควบคุมตัวพระชั้นผู้ใหญ่นะครับ
แล้วก็วันนี้เป็นพาดหัวใหญ่หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ทั้งเรื่องของพระพุทธอิสระแล้วก็พระชั้นผู้ใหญ่จากสามวัดดัง
ปลอมพระปริมาพิไทยนี่คือพุทธอิสระโดนศึกเข้าเรือนจำ
ส่วนพระพรมดิหลกเจ้าคณะกรุงเทพและสี่พระจากสองวัดเจอคดีฟอกเงิน
ก็ต้องศึกไปด้วยคุมตัวเข้าเรือนจำ
ใช่ต้องบอกคุณผู้ชมว่าสองกรณีนี้จริงไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะ
แต่ว่าปฏิบัติการเกิดขึ้นเมื่อวานพร้อมกัน
เมื่อวานนี้นะครับพลตำรวจตรีมัยตรีฉิมเฉิดผู้บังคับการปราบปราม
ในข้อหาร่วมกันฟอกเงินเข้าตรวจค้นวัดสะเกดราชวรมหาวิหาร
สัมพันธวงศาบรามวรวิหาร
และวัดสามพระยาวรวิหาร
ในคดีทุจริตเงินทอนวัดล็อตที่สาม
จุดแรกพลตำรวจตรีมัยตรีฉิมเฉิด

พันธุ์ตำรวจเอกทงชัยอยู่เกรด
ผู้กำกับการหนึ่งกองบังคับการกองปราบปราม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

แต่ตำรวจก็ตรวจสอบเพราะว่ารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล

เจ้าหน้าที่ก็ไปอายัดตัวก่อนจะควบคุมตัว
มาสอบสวนที่กองปราบเช่นเดียวกันนะครับ

ใช่ค่ะ เพราะว่าที่วัดสระเกศเนี่ยนะครับ
ตรวจสอบพบว่ามีการทุจริตสองโครงการ

แล้วก็พบถึงเรื่องของเส้นทางการโอนเงินเนี่ย

บัญชีส่วนตัวเป็นชื่อของเจ้าอาวาสสิบบัญชี
ซึ่งก็มีเงินอยู่กว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาท
ดังนั้นปปงก็มีการอายัดเงินทั้งหมดเอาไว้ด้วยนะคะ

โดยการที่ไม่เจอพระพรหมสิตนะครับ
ก็ได้มีการสอบถามจากลูกศิษย์วัดนะครับ

พระพรหมสิตท่านบอกว่าท่านจะออกไปทำธุระข้างนอกนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ไปตรวจภายในวัดสะเกด

พบบริเวณด้านข้างทำช่องทางออกใหม่
เหมือนเป็นประตูลับที่ทำขึ้นมาเพื่อใช้ในยามฉุกเฉินเท่านั้น
สามารถออกถนนใหญ่ด้านนอกได้นะครับ
จุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่ทำขึ้นมาใหม่และไม่เคยมีใครทราบมาก่อน
ศิษย์ให้ข้อมูลว่าเมื่อวันพุธที่ผ่านมา
พระพรหมสิตนั่งรถตู้มาฉันเพล

พบบัญชีเงินฝาก สิบ บัญชี
รวมเงินทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบสอง ล้านบาท
ซึ่งปปงเองมีคำสั่งอายัดไว้แล้วนะครับ
จากพระระดับผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสะเกดแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวคารวาสของวัดสะเกดด้วยนะครับ
ซึ่งเป็นผู้รับโอนเงินจากวัดสะเกด

รับจ้างผลิตสื่อให้กับวัดสะเกดด้วย
หากพูดถึงตรงนี้ก็ต้องย้อนกันไปหน่อย
ก่อนหน้านี้กรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ได้ไป ค้นบ้านหลังหนึ่ง ของตำรวจ
ก็ไปพบคุณจำได้ไหม?
อาวุธปืน สามสิบสอง กระบอกเออยี่สิบสาม กระบอก
และไปพบว่าแม่บ้านของร้อยโท
ทิติทัศน์ นิพนพิทยา
เป็นทหารสังกัดศูนย์รักษาความปลอดภัย
กองบัญชาการกองทัพไทยเนี่ย
แม่บ้านก็คือนางสาวนุชราสิทธินอก
ปรากฏว่าไปพบบัญชีว่ามีการโอนเงินมาจากวัดสะเกด
เข้าสู่บัญชีของนางสาวนุชรา
โดยร้อยโทธิติทัศน์บอกว่า
ไม่รู้เรื่องที่แม่บ้านของตนเนี่ย
โอนเงินมาจากวัดหรือโอนเงินมาจากใคร
ส่วนเรื่องของอาวุธปืน ยี่สิบสาม กระบอกเนี่ย
เป็นของตนเองตนเองก็รับเรื่องของอาวุธปืนไป
แต่เรื่องของแม่บ้านที่ไปรับโอนเงินจากวัด
ร้อยโทธิติทัศน์บอกไม่รู้เรื่อง
ส่วนกรณีที่แม่ของร้อยโทธิติทัศน์เนี่ย
เปิดบริษัทดีทวีคูณรับจ้างผลิตสื่อให้กับวัดสะเกด
ทางร้อยโทธิติทัศน์บอกก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
นี่แหละฮะอาจจะเป็นที่มาว่าเหตุใด
ทำไมเรื่องของการจับกลุ่มหรือการควบคุมตัวพระชั้นผู้ใหญ่
ในคดีเงินทอนวัดล็อตสามถึงได้เร็วเหลือเกิน

ไปร้องปปงแล้วนะครับไปร้องปปแล้วนะครับ
ก็ยังเกี่ยวข้องกับคดีการค้นบ้านของร้อยโทธิติทัศน์ด้วยนะครับ
อันนี้คือจุดที่หนึ่งวัดแรกวัดสะเกด
มาดูจุดที่สองกันไหมคะคุณผู้ชม
จุดที่สองก็คือวัดสามพระยาวรวิหาร
อยู่ที่เขตพระนครกรุงเทพมหานครนี่แหละค่ะ
ซึ่งก็มีการนำหมายจับสารอาญาข้อหาร่วมกันฟอกเงิน
ไปจับกลุ่มพระพรมดิหลกเจ้าอาวาสวัดสามพระยา
แล้วก็เป็นกรรมการมหาเถระสมาคมและเจ้าคณะกรุงเทพมหานครนะคะ
รวมถึงพระอัฐกิจโสพลเลขาเจ้าคณะกรุงเทพ
หลังจากนั้นก็มีการคุมตัวมาสอบสวนที่กองปราบ
พร้อมกับตรวจค้นเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับคดีฟอกเงิน
เพื่อเอามาตรวจที่กองปราบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
จุดที่สามก็คืออีกหนึ่งวัดครับ
วัดสัมพันธวงศาบรามนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบเหมือนกันนะครับ
โดยนำหมายจับสารอาญาเข้าตรวจค้นหาพระพรหมเมธี
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศาบราม
ซึ่งท่านเป็นกรรมการมหาเทระสมาคมและเจ้าคณะภาคสี่ถึงเจ็ด

เจ้าหน้าที่ตรวจค้นเอกสารหลักฐานต่างที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงิน
เพื่อมาตรวจสอบดำเนินคดีนั่นเองครับ
หลังจากจับกลุ่มพระชั้นผู้ใหญ่ครั้งนี้
สมเด็จพระสังฆราชมีพระบัญชาปลดพระพรหมสิตเจ้าอาวาสวัดสะเกต
พระพรมดิหลกเจ้าอาวาสวัดสามพระยา
และพระพรมเมธีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศาบราม
พ้นคณะกรรมการมหาเทระสมาคมครับ
เหตุการณ์เนี่ยโอ้โหเมื่อวานนี้ผู้สิทธิ์ข่าวนี้ก็ตามติดอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
ถึงกรณีการควบคุมตัวพระชั้นผู้ใหญ่
และการตามหาตัวพระชั้นผู้ใหญ่ที่ไม่อยู่ในวัดอีกนะครับ

สารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชชอบกลาง
ใช้เวลาพิจารณานานหลายชั่วโมง
เนื่องจากมีการแก้สำนวนหลายครั้ง
ก่อนจะมีคำสั่งอนุญาตให้ฝากขัง
และไม่ให้ประกันตัวพระสงฆ์ทั้งห้ารูป

พระสงฆ์ทั้งห้ารูปที่ถูกควบคุมตัวไว้
นั่นก็คือพระศรีคุณาพรผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสะเกดนะครับ
พระครูสิริวิหารวิหารการผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสะเกด
พระวิจิตรธรรมาพรหรือเจ้าคุณเทิดผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสะเกด
ส่วนวัดสามพระยาสามารถควบคุมตัว
ท่านเจ้าอาวาสวัดสามพระยาได้นะครับก็คือพระพรมดิหลก
ส่วนวัดสามพระยาที่ควบคุมตัวไว้อีกรูปก็คือ
พระอัฐกิจโสพลเลขาเจ้าคณะกรุงเทพมหานครวัดสามพยานนะครับ
นี่คือห้าพระสงฆ์ที่ถูกควบคุมตัวได้
ส่วนที่กำลังตามควบคุมตัวอยู่
นั่นก็คือพระพรมศิษย์เจ้าวาดวัดสะเกดนะครับ
แล้วก็พระพรมเมธีผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสัมพันธวงศ์นั่นเองนะครับ
ทั้งห้ารูปนี้ถูกฝากขังและไม่ให้ประกันนะฮะ
โดยนอกจากนี้นะครับสารไม่ให้ประกันตัวคารวาสด้วย
คารวาสสี่คนนะครับที่ถูกควบคุมตัว
เหมือนกันก็คือนางทักขพรนิพนพิทยา
มารดาของร้อยโทธิติทัศน์นะครับ
นางสาวนุชราสิทธินอกซึ่งเป็นแม่บ้าน
ที่บ้านของร้อยโทธิติทัศน์นะครับ
นายธีรพงศ์พันธ์ศรีและก็ยังมีนายทวิตสังอยู่
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลภายในวัดสะเกด
ทั้งหมดนั้นถูกควบคุมตัวเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนะครับ